นาฬิกาสี่สิบแปดนาทีแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ
คุณผู้ชมติดตามเช้าข่าวชัดโซเชียล
ชื่อรายการนี้จะเรียกเป็นวันสุดท้ายวันนี้แล้วนะ

สำหรับชื่อสำหรับชื่อเช้าข่าวเช้าโซเชียล

จำได้ง่ายเลยนะครับตีห้าครึ่งนะครับ
คุณผู้ชมฮะมาตามคดีข่าวใหญ่กันต่อนะครับ

ครูปรีชาและเจ๊บ้าบินถูกควบคุมตัว
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ

เข้าสู่เช้าวันที่๑มีนาคม
คุณครูปรีชาและเจ๊บ้าบินนอนไม่ค่อยหลับหรอกครับ
เพราะไปเข้าห้องควบคุมตัวคืนแรก
ครูปีชานอนไม่หลับเจ๊บ้าบินก็นอนไม่หลับ

เพราะว่าขอเก้าอี้พลาสติกจากเจ้าหน้าที่
บอกขอนั่งหลับแล้วกันนะครับเพราะว่านอนกับพื้นไม่ได้
ปวดหลังเคยผ่าตัดหลังมา
พอช่วงเช้าเจ้าหน้าที่
ก็ให้เมนูแรกเป็นข้าวกะหล่ำปีผัดหมู

หลังจากมื้อแรกในตอนเช้าของเมื่อวานนี้หนึ่งมีนาคม
เราก็ติดตามว่าหนึ่งมีนาคมเมื่อวานเป็นวันหยุด
ไม่สามารถที่จะทำเรื่องใดได้ประกัน
ตรงประกันตัวต่อชั้นสอบสวนไม่ได้
มีคนมาเยี่ยมครูปรีชาและเจ๊บ้าบินอย่างไร
ปรากฏว่าเมื่อวานนางสาวเมตตาไคร่ครวนพี่สาวของครูปรีชา
พร้อมกับกลุ่มเพื่อนสนิทของครูปรีชา
และก็ญาติของนางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบิน

ที่ห้องควบคุมตัวของกองบังคับการกองปราบตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
ครูปรีชาถูกควบคุมตัวไว้ในห้องขังชั้นใน
ส่วนเจ๊บ้าบินถูกควบคุมตัวไว้ในห้องขังชั้นนอก
เมตตาพี่สาวของครูปีชาซื้อกาแฟเย็นมาฝากน้องชาย
แล้วก็ระหว่างเยี่ยมครูปรีชานั้นมีอาการเครียดอย่างเห็นได้ชัด
และพูดกับครูเมตตามีประโยคนึงที่พูดออกมา
ก็พูดว่าเวรกรรมมีจริง
เวรกรรมมีจริงนี่ครูปรีชาพูดนะกับพี่สาว
ระหว่างนั้นเองกลุ่มเพื่อนสนิทครูปรีชาก็นำกระดาษ
จดบันทึกข้อความอะไรสักอย่างนี่แหละ
ก่อนที่ทั้งหมดเนี่ย จะเดินไปไหว้ศาลพระภูมิและศาลตายายที่อยู่หลังกองปราบปราม ค่ะ
เพื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
โดยกล่าวสั้นกับทีมข่าวบอกว่า
เรื่องของการจดบันทึกข้อความที่จดมาเมื่อสักครู่นี้

เพื่อนบอกไม่ขอเปิดเผยแล้วกันนะ
เปิดเผยได้แค่ว่าครูปรีชายังสบายดีไม่เครียด
และไม่ได้ฝากอะไรเป็นพิเศษ
นี่ ทางพี่สาวแล้วก็เพื่อนของครูปรีชาเล่าให้ฟังแบบนี้
ทางด้านของญาติของนางบ้าบิน ก็เข้าเยี่ยมเหมือนกัน
เข้าเยี่ยมนางบ้าบินเจ๊บ้าบินเหมือนกัน
แล้วก็เป็นไปตามขั้นตอนปกติแล้วฮะให้เยี่ยมได้นานเท่าไหร่
เวลาเท่าไหร่เป็นกฎเป็นข้อบังคับของทางตำรวจ
แต่ว่าญาติของเจ๊บ้าบินเข้าเยี่ยมไม่กี่นาทีนะ
พูดคุยกันนิดหน่อยห้านาทีเท่านั้นเองแล้วก็กลับนะคะ
ใช่นะครับจากนั้นเดินทางกลับกัน
แล้วก็ญาติของเจ๊บ้าบินก็พูดกับผู้สิทธิ์ข่าวสั้น
เปิดเผยถึงอาการของเจ๊บ้าบินเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าทางเพื่อนของครูปรีชาเองไม่ได้ให้สัมภาษณ์
พี่สาวไม่ได้ให้สัมภาษณ์พูดสั้นนิดเดียวเองนะครับ
อีกคนนึงที่สังคมจับตามองอยู่ก็คือฟ้า นางสาวกนกพันธ์หมวกสวัย
หรือฟ้าคนสนิทของครูปรีชาโอ้โหไปเฝ้าอยู่กองกองปราบนี่แหละฮะ
เพื่อที่จะไปเยี่ยมครูปีชาในทุกเวลาที่เจ้าหน้าที่อนุญาตให้เข้าได้นะครับ
ก็คือเราจะเห็นคุณฟ้าให้สัมภาษณ์ตั้งแต่วันที่มีการแถลง
จากสำนักงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด แล้วเมื่อวานเนี่ยก็ไปเยี่ยมอีกนะคะ
แล้วก็ได้คุยกับผู้สื่อข่าวอีกนะคะเมื่อวานนี้เดินทางมาเยี่ยม
ครูปรีชาแล้วก็เจ๊บ้าบินบอกกับผู้สื่อข่าว
บอกว่าจากการที่ได้พูดคุยกับครูปรีชาครูปรีชาดูสบายดีนะ
ไม่เครียดดูแล้วไม่ค่อยได้กังวลอะไร
และครูปรีชาก็ไม่ได้ฝากอะไรถึงใครด้วย
ซึ่งเธอก็ถามครูปรีชา อยากกินส้มตำไหมทางครูปรีชาตอบไม่ตอบ หัวเราะเฉยๆ ไม่ตอบฮะ ได้แต่หัว
บางทีคนเราเนี่ยเป็นห่วงกันนะคะ เวลาไปเยี่ยมเนี่ยก็จะถามอยากทานอะไร เพราะว่าทางตำรวจอาจจะไม่ได้จัดไว้ให้ ส่วนเรื่องของคดีความเนี่ยคุณฟ้าบอกว่าปล่อยให้เป็นเจ้าหน้าที่ของตำรวจแล้วก็ ครับ
เป็นหน้าที่ของทนายและถ้าหากได้ประกันตัว

อาจจะไม่กลับที่กาญจนบุรีเพราะตอนนี้
บอกว่านักข่าวเนี่ยรอดักอยู่ที่หน้าบ้านครูปรีชาเนี่ย
บ้านนโมเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ตอนนี้ไม่อยากเป็นข่าวแล้ว
และเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ใจของทั้งคู่
ก็คือทั้งครูปรีชาแล้วก็เจ๊บ้าบิน
ว่าทั้งสองคนเป็นคนดีไม่เคยโกหก

แกก็กลัวว่าเราจะท้ออะไรอย่างเงี้ยบอกไม่หรอกก็สู้ด้วยกันต่อแหละพี่
ก็ประมาณว่าอย่าเพิ่งทิ้งกันนะน้องนะ
เจ๊บ้าบินก็เหมือนกัน
นี่ก็เป็นทางญาติญาติที่เข้ามาเยี่ยมนะฮะ
แล้วก็ทางคุณฟ้าก็บอกว่าคนในเมืองกาญจนบุรี

มีแต่จะให้ความช่วยเหลือเมื่อคนเดือดร้อน
แล้วก็ฟ้าก็ได้พูดถึงเรื่องราวที่ในโลกโซเชียล
เขาก็วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็หลายคนก็สงสัย
ฟ้ากับครูมีสัมพันธ์กันแบบไหน
ฟ้าเขาก็ยืนยันว่านับถือครูปีชาแบบพี่น้อง

อีกทั้งนางสาวเมตตาพี่สาวครูปีชาก็เป็นคน
เลี้ยงลูกสาวของฟ้ามาตั้งแต่เพิ่งคลอด
ส่วนป้าบ้าบินก็นับถือเป็นแม่ลูกกัน
ก็ต้องมาติดตามดูแลหาอาหารหาน้ำดื่มให้
ตอนที่ยามที่เพื่อนมีความทุกข์นะครับ
แล้วก็ทางผู้สื่อข่าวของเราก็ถามทางเจ้าหน้าที่เหมือนกันนะ

แล้วถ้านับเมื่อคืนด้วยก็เป็นคืนที่สองแล้วนะ ใช่ค่ะ
ก็ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าครูปีชาก็พยายามที่จะขอโทรศัพท์
ในการที่จะบอกว่าโทรไปคุยกับทนาย

แต่เจ้าหน้าที่มิสามารถที่จะอนุญาตให้ใช้โทรศัพท์ได้

ใช่เป็นระเบียบของทางตำรวจเขานะครับ
แล้วครูปีชาเขาขอโทรศัพท์บ่อยครั้งเหมือนกัน

เมื่อเช้าครึ่งวันเช้าของเมื่อวานนี้นะ
ญาติเข้าไปเยี่ยมเรียบร้อยแล้ว
ถามว่าช่วงบ่ายทำอย่างไรกันต่อ

เจ้าหน้าที่ตำรวจเบิกตัวนายปรีชาและนางรัตนาพร

ไปสอบสวนเพิ่มเติมที่กองกำกับการห้า

โดยนายปรีชาอย่างที่เห็น
สวมเสื้อสีขาวแขนสั้น

อยู่ในชุดสวมเสื้อคลุมแขนยาวสีขาว

ครูปรีชายังคงมีรอยยิ้มเล็กน้อย
แต่เลี่ยงที่จะตอบคำถามสื่อมวลชน
ถึงการยื่นเรื่องประกันตัว
ขณะที่เจ๊บ้าบินมีสีหน้าเคร่งเครียด

อีกทั้งยังยกมือขึ้นปิดบังใบหน้าตลอดเลยนะครับ

จากสื่อมวลชนตลอดทางเดินนะครับ
เข้าไปอยู่ในห้องสอบสวน
ของกองกำกับการห้าอาคารสอง

ใช่จากบ่ายสองกระทั่งถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที

เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการห้ากองปราบปราม
ก็คุมตัวนายปรีชาและเจ๊บ้าบิน
กลับเข้าห้องคุมขังเหมือนเดิม

ครูปรีชาได้พูดกับสื่อมวลชนที่ดักรอสัมภาษณ์
เพียงพูดสั้นว่ายังสบายดี
ยังสบายดี หลังจากถูกสอบไปสามชั่วโมงได้ออกมาแล้วนะ

ทั้งคู่ดูหน้าไม่เคร่งเครียด
เหมือนก่อนที่จะเข้าไปถูกสอบสวนนะ

ตอบคำถามผู้สิทธิ์ข่าวสั้น

ได้พักผ่อน ครับ ค่ะมีอะไรอยากจะพูดกับสื่อไหมคะ อยากจะบอกอะไร
สังคมไหมคะคุณคะ
ตอนนี้ยังยืนยันความบริสุทธิ์ไหมคะ
ครูยังยืนยันว่าครูเป็นเจ้าของลอตเตอรี่หรือเปล่าคะ แท็กมาพี่แท็กมา

ครับ ครูจ๋าอยากพูดอะไร
สักนิดไหมคะ

ครับครับ
เข้าไปพี่

ประตูครับ
สุดแล้วสุดแล้ว เปิดประตู วิตกกังวลเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
บ้างไหมคะ ครูไม่คุยกับหนูหน่อยเหรอคะ ขอขอตัวนะครับปิดปิดประตูครับปิดประตูครับปิดประตู

ที่ตำรวจคุมตัวไปที่อาคารสองเพื่อไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ส่วนตอนกลับเข้ามาจากอาคารสองมาที่ห้องควบคุมตัวชั้นในเนี่ย
ครูปีชาพูดประโยคเดียวนิดเดียวสบายดี
แค่นั้นเองนี่คือคำพูดของครูปรีชานะครับ
จากนั้นนะคะอีกสองชั่วโมงถัดมาครับ
นาฬิกายี่สิบนาทีมีการสอบปากคำครูปรีชาอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกภูมินพุ่มพันธ์ม่วงผู้กำกับการ
กองบังคับการปราบรามเบิกตัวในปรีชาใคร่ครวน
และเจ๊บ้าบินหรือนางรัตนาพรสุภาทิพย์เนี่ย
ออกจากห้องควบคุมตัวที่กองปราบมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะพลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ์

เดินทางมาสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสองคนด้วยตัวเองเลย
ใช้เวลาในการสอบปากคำทั้งหมดไม่นานมากนะครับ
ประมาณ ห้าสิบ นาทีเท่านั้นเอง
พลตำรวจโทษธิติราชพอออกมาแล้ว
นักข่าวก็รอสิคะ เพราะว่าตกใจตั้งแต่ตอนมาแล้วแหละ อุ้ยมาทำไมรอฮะ ครับ
มีเรื่องอะไรสำคัญหรือเปล่าหรือเขารับสารภาพแล้วถึงมา
ทำไมมาซะตอนค่ำแบบนี้
ออกมาปุ๊บเนี่ยค่ะนักข่าวจ่อไมค์ถามเลย
ถามว่าท่านมาทำไมและได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
ท่านตอบแบบนี้ที่มาก็เผื่อเขาจะเข้าใจอะไรดีขึ้น
ไม่ได้ใจร้ายที่จะเอาคนไปติดคุกกันง่าย
ผู้สื่อข่าวถามไปอีกผู้ต้องหาให้การรับสารภาพแล้วเหรอ
อ่าท่านตอบว่ายังไม่ให้การรับสารภาพ
และให้รอดูพรุ่งนี้ไม่ขอตอบอะไรมาก
หลังจากนั้นพลตำรวจโทษธิติราช
ก็เดินขึ้นรถและเดินทางกลับไปเลยนะคะ
ก็เท่ากับต้องรอดูในเช้าวันนี้แหละนะฮะ
ในเช้าวันนี้การนำตัวไปฝากขังต่อสารอาญาเก้าโมงเช้า
ลุ้นกันว่าวันนี้จะได้รับการประกันตัวหรือไม่
เพราะส่วนหนึ่งที่สารจะใช้พิจารณาให้ประกันตัว
หรือส่งตัวไปขังเรือนจำ
คือคำคัดค้านการให้ประกันตัวของตำรวจ

ซึ่งตลอดเมื่อวานี้ยังไม่มีคำยืนยัน
จากพลตำรวจโทชานวิมลศรี
ในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวน
ว่าจะมีการคัดค้านขอประกันตัวหรือไม่

ส่วนข้อหาดำเนินคดีของทั้งสองคน

คือผิดฐานแจ้งความเท็จ
ผิดฐานให้การเท็จ
ข้อหาที่สามกันแกล้งให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญา
และข้อหาที่สี่ให้เจ้าพนักงานจดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จ

รอติดตามความคืบหน้าในช่วงเช้าวันนี้ครับ

ส่วนคนอื่นที่เราก็ตามติดมาโดยตลอด

ไม่ว่าจะเป็นเจ๊พัดเจ๊เกียวหรือใครก็ตามนะฮะ

ชุมพลชนะสงครามเจ๊เกียวไปพูดคุยแล้วก็ขายตามปกติแบบนี้
ผู้สื่อข่าวก็ต้องรอจังหวะน่าจะเข้าไปคุยกับเจ๊ได้เมื่อไหร่นะ

เกียวบอกว่าโทรศัพท์ไปสอบถามอยู่เหมือนกัน
ให้กำลังใจเจ๊บ้าบินบอกให้อดทน
ทุกอย่างต้องเป็นไปตามขั้นตอน

ช่วงนี้อยู่ของการสอบปากคำก็อดทนไปก่อนนะนะคะ
ส่วนกรณีที่เจ้าหน้าที่พบกระดาษเป็นโพย
และเจ้าหน้าที่ก็คิดว่าน่าจะเป็นการเตรียม
สำหรับคำให้การในคดีของเจ๊บ้าบิน
ขณะที่ตรวจค้นบ้านพักของเจ๊บ้าบิน
เหมือนเป็นสคริปต์เจ๊บ้าบินจดไว้หรือเปล่า
เพื่อจะให้พูดแบบนี้หรือเปล่านะ

เพราะคดีนี้ยังต้องขึ้นสารอีกยาวนาน
และเป็นเรื่องระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูน
ขณะที่แม่ค้าลอตเตอรี่ไม่ใช่คู่กรณี
ดังนั้นถ้าไม่ใช่เรื่องของตัวเอง
หากจะจดไว้หากไม่จดไว้

เพราะว่าเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวเองไง

เวลาตำรวจมาถามเราจะได้ตอบตรงคำถาม
เจ๊เกียวบอกไอ้โพยไอ้เตรียมอะไรไม่แปลก
พร้อมกับมองว่าการเข้าจับกลุ่มของตำรวจ
เป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ
ไม่ใช่คดีอุกชะกันคดีร้ายแรงอะไร
ทำแบบนี้ทำให้ผู้คนนั้นแตกตื่นเปล่า

ก็คือ อ่าก็คือว่า คือเหตุการณ์เมื่อวานเนี้ยก็คือเจ้าหน้าที่อะ
มากเกินกว่าเหตุนิดนึงเพราะว่าคดีเนี้ยมันไม่ใช่คดีสะเทือนฝัน
ผู้คนแตกตื่นคือเจ้าหน้าที่เยอะนะคะเจ้าหน้าที่เยอะก็เลย
ทำให้คนตกใจ บางคนถึงกับร้องไห้สงสารครูปีชากับป้าบ้าบิน
แต่ว่ามันก็เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่เจ๊เกียวไม่ได้ว่าอะไรนะคะ
แต่ว่าคดีนี้มันไม่ได้ร้ายแรงเจ้าหน้าที่คือมาแบบนั้น
ก็รู้สึกรับไม่ได้นิดหน่อยอยู่ตรงนั้นอ่าเขาบอกว่าสบายดี
เดี๋ยวกลับมาคุยกันที่บ้านอะไรนะคะ คือเห็นบอกว่าจะมีการประกันตัวต้องยื่นหลักทรัพย์ประกันตัว
จิ๊บจิ๊บค่ะเรื่องนี้จิ๊บจิ๊บอ๋อจิ๊บจิ๊บค่ะอ่า
จะเรียกเท่าไรประกันเท่าไรก็บอกเขามาเลยเราพร้อมอยู่แล้ว
เลขเด่นก็นี้เหรอคะดังมากเลยนะคะสองแปดค่ะวันนี้มียี่สิบแปดวัน
เดือนนี้นะคะยี่สิบแปดวันแล้วก็สรุปสรุปหวยสามสิบล้านนะคะ
อ่าคือดังค่ะดังค่ะ โอ้ยเจ๊เกียวบอกว่าเลขเด็ดสองแปดเนี่ย
โอ้โหคนมาหาซื้อกันเยอะเลยนะฮะนอกจากนั้นยังมีเลขอื่นอีก
ไม่ว่าจะเป็นเลขที่บ้านครูปรีชาเลขห้องสอนที่ครูปีชาสอน
เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะโดนจับไปเลขทะเบียนรถของกองปราบ
ที่มาควบคุมตัวครูปรีชาโอ้ส่วนสองแปดเนี่ย
เลขเด็ดเลขดังจนไม่มีจะขายแล้วนะฮะ ทำไมคนถึงตามสองแปด หมดละ
เพราะว่าเลขที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ออกไปหลายครั้งแล้วนะคุณ ค่ะ
ออกไปหลายครั้งแล้วนะฮะตั้งแต่เลขของวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม
นั้นก็ออกสามหนึ่งวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่กองปราบลงพื้นที่
ตำรวจทางหลวงหกเลขหนึ่งห้าก็ออกงวดที่แล้วไงคุณ

เออส่วนเลขงวดนี้อ้าวสองแปดวันที่ครูปีชาเจ๊บ้าบินถูกควบคุมตัว
ใช่แล้วก็เป็นวันที่เป็นจำนวนวันของเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์มียี่สิบแปดวัน
เป็นวันที่ตำรวจแถลงเนี่ยสองแปดเลยดังนะฮะ
นี่ฝากฝั่งเจ๊เกียวเจ๊พัดกันบ้างครับ
เจ๊พัดขายลอตเตอรี่อยู่ที่ตลาดผาสุกเทศบาลเมืองกาญจนบุรี
ก็เปิดขายตามปกตินะสำหรับเจ๊พัดนะ
ทีมข่าวของเราก็ไปถามเจ๊พัดกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องคดีไหม
และเป็นห่วงเพื่อนไหมเป็นห่วงเจ๊บ้าบินไหม
พัฒน์บอกแบบนี้ครับบอกว่าถ้าเป็นเรื่องคดีไม่รู้สึกกังวลใจ
เพราะมั่นใจตัวเองพูดความจริงมาโดยตลอด
ยืนยันว่าขายสลากให้กับเจ๊บ้าบิน ขายไปแล้วก็จบกันไป
แต่รู้สึกเป็นห่วงเพื่อนนะเป็นห่วงเจ๊บ้าบิน
เพราะไปไกลเสื้อผ้าก็มีชุดเดียวไม่ได้ประกันตัว
เป็นห่วงว่าจะอยู่ยังไงแต่ก็ไม่ได้ติดต่อกันเลย
ลูกชายของเจ๊บ้าบินบอกว่าเป็นห่วงแม่เหมือนกัน
และจะไปเยี่ยมแม่ที่กองปราบตั้งแต่เช้าแล้ว
ส่วนเรื่องที่ตำรวจคัดค้านการประกันตัว
เจ๊พัดบอกว่าคดีแบบนี้ไม่น่าคัดค้านไม่ใช่คดีฆ่าคนตาย
เจ๊บ้าบินกับครูปีชาก็ไม่ได้หลบหนีมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งคนนั่นก็คือกุ้ง
คุณกุ้ง เจ้าหน้าที่ศาลกาญจนบุรี
มีคำสั่งถูกโยกถูกย้ายนะ ใช่ค่ะ
สำหรับคุณกุ้งเนี่ยนะคะก็ย้อนกันไปสักนิดหนึ่งเป็นคนที่บอกว่าเห็นลอตเตอรี่
โผล่ออกมาจากกระเป๋าของคุณครูปีชา
ตอนนี้มีคำสั่งโยกย้ายให้นางดุษฎีถิ่นทุ่งทอง
หรือว่าเจ๊กุ้งซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สารยุติธรรมชำนาญการ
ส่วนช่วยพิจารณาคดีสำนักอำนวยการประจำศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ที่สารยุติธรรมชำนาญการ
ส่วนช่วยพิจารณาคดีสำนักอำนวยการประจำศาลจังหวัดนครปฐม
ตั้งแต่วันที่สองเมษายนเป็นต้นไปคือเริ่มการย้ายในช่วงเดือนหน้า
หลายคนก็เอ๊ะเจ๊กุ้งโดนย้ายเพราะเรื่องของคดีหวยสามสิบล้านทำผิดเจ๊กุ้งหรือเปล่า
มาเป็นพยานหรือเปล่าเลยทำให้ถูกโยกย้าย
สำหรับสาเหตุการโยกย้ายครั้งนี้ทางเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรม
บอกว่าเป็นการโยกย้ายข้าราชการสารยุติธรรมตามปกติตามรอบเดือนเมษายนของทุกๆปี
มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่นางดุษฎีหรือว่าเจ๊กุ้งไปเป็นพยานหวย สามสิบ ล้านบาทค่ะ
คณะกรรมการพิจารณาการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการด้วยความรอบครอบและเพื่อเป็นประโยชน์โดยรวมของข้าราชการ
ไม่ได้นำในส่วนของนางดุษฎีไปเป็นพยานหวย สามสิบ ล้านมาเกี่ยวข้องมาพิจารณาเลย ค่ะ
เรื่องที่ไปเป็นพยานถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวที่นางดุษฎีหรือเจ๊กุ้งต้องแก้ไขเอง
เอาล่ะครับคุณผู้ชมฮะวันนี้จับตามองนะครับไทยรัฐทีวีก็เกาะติดอยู่นะครับเรื่องของการนำตัวครูปรีชา
แล้วก็เจ๊บ้าบินไปฝากขังต่อสารอาญารัชดา
ถ้าตามเวลาที่ถูกเปิดเผยกันออกมาก่อนหน้านี้ก็คือเก้าโมงเช้า

การจะได้รับการประกันตัวหรือไม่อย่างไร
ทางทนายความของครูปรีชาเองนะครับ

บอกว่าในส่วนแนวทางการสู้คดีของครูปีชาและเจ๊บ้าบิน
เตรียมหลักทรัพย์ไว้ประกันตัวทั้งสองคนแล้วในวันนี้
ที่สารอาญารัชดาแต่ไม่ขอเปิดเผยจำนวนหลักทรัพย์ที่จะยื่นประกันตัวนะครับ

ว่ากันไปสำหรับคดีหวย สามสิบ ล้านที่ยังคงมีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับ